ไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมหาชมได้ยากเรื่องของงานบวชน่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง
แต่สิ่งที่จะทำต่อจากนี้ในงานบวชเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าก็ไม่ธรรมดานะ

เขาบอกว่าเป็นพิธีการขอขมาลาโทษครับก่อนที่จะเข้าอุปสมบทก็คือบวชนั่นแหละ
พิธีกรรมแบบนี้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาทำแบบของชาวไทย
เชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์เอาจริงขอเข้ามาลาบวชอะ
หลายคนเขาก็ทำนะใช่ไหมในการปลงผมตัดผมโดยคุณพ่อคุณแม่
หรือว่าญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาทำในแบบของชาวไทย
เชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินพิธีนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นแล้วฮะทำ
ก่อนที่จะปลงผมนาคเพื่อจะให้นาคเนี่ยได้ทำการขอขมาต่อคุณพ่อคุณแม่
อะไรที่เคยทำล่วงเกินไว้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้
โอ้โหเนี่ยฮะเขาก็จะให้นาคนะครับล้างขาล้างมือให้กับคุณพ่อคุณแม่
เพื่อชำระล้างบาปกรรม เชื่อกันว่าพอนำน้ำที่ล้างเนี่ยนะฮะ ค่ะ
หยดลงถุงพื้นดินแล้วแห้งไปแล้วมันก็เปรียบเสมือนบาปกรรม
มันหายไปหมดแล้วมันแห้งไงมันซึมไปกับดิน
พิธีกรรมเนี่ยเขาบอกว่าแตกต่างจากที่อื่นคือเขาจะใช้ภาษาเขมรในการสวดทำพิธี
พร้อมกับมีวงมโหรีปีภาษประโคมในการขับร้องบทเพลงกันตรึม
เหมือนกับเป็นการสั่งสอนนาคแบบภาษาเขมรถิ่นไทยนั่นแหละ
แล้วก็มีการร่ายรำของญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนะ

และมีความทราบซึ้งอยู่ในนั้นด้วย

เพราะว่าอะไรไม่ค่อยได้เห็นง่ายหรอกนะ
เราดูมาจากในติ๊กต๊อกเราก็ไปดูดจากในนั้น

ดูดมาดูดใช้คำว่าไปขออนุญาต เป็นภาษาผมเอง

นำมาเสนอกันต่อไปได้รับรู้ร่วมกันนะครับ